คุณผู้ชมครับที่จันทบุรีนะครับมีไฟไหม้รถยนต์คันหนึ่งนะครับ
คนขับกับคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยรอดออกมาได้อย่างหุดหวิดนะฮะ

ใช่ครับรถคันนี้นี่ติดแก๊สด้วยนะครับ

คือคนขับเนี่ยมากับผู้ที่นั่งมาด้วยอีกคนนึง
บอกว่าตอนพยายามจะไปช่วยกันดึงออกมาเนี่ย
เหมือนมีใครดึงเอาไว้ไม่ยอมให้ออกจากรถ

สุดท้ายมีคนผ่านมามาช่วยดึงกันออกมาได้ทันนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงเที่ยงนะครับ

เป็นรถยนต์ออดี้สีขาวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสุขุมวิทย

ใกล้กับปั๊มปตท เขาตานก
ที่ตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ไฟลุกไหม้แบบโอ้โห
ดูฮะพังเสียหายทั้งคันนะครับ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะฮะ
ไฟก็ไหม้รถจนเกือบหมดคันแล้วอะครับ
เจ้าของรถบอกว่าขับรถมาถึงที่เกิดเหตุอยู่

เครื่องดับแล้วเบรกก็ไม่ทำงานนี่ฮะ

พอสตาร์ทครั้งนี้มันมีควันเนี่ย

ลงจากรถก็พยายามไปดึงผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยเนี่ย

อันนี้ตามความเชื่อของคนขับเขานะ

แถวนั้นเขาเห็นครับค่ะเขาก็รีบมาช่วยครับ

ก็ออกมาได้ทั้งคนขับทั้งคนที่นั่งมาด้วย

ไฟโหมลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว

พอฉีดน้ำดับไฟก็หมดแล้วฮะ
วอดทั้งคันแล้วครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ มันดับไปเฉยๆค่ะมันมันมันเหมือนกับว่าพอมันดับปุ๊บเราก็ว่าเอ้าเหยียบเบรก
ก็ไม่ทำงานพอเบรกไม่ทำงานเราก็จอดเลยเข้าข้างทางพอดีมันเบาเพราะรถมันก็หนักตัวมันเองเนอะแล้วก็มันเบาปุ๊บ
เราก็รีบออกมาเปิดประตูให้อีกข้างหนึ่ง
คนที่นั่งข้างเรามาเนี่ยออก

เราก็เคยดูเนอะเพราะว่าถ้าติดแก๊สเราก็กลัวเสี่ยง

ก็วิ่งเข้าไปช่วยที่ปั๊มเนี่ยนะ ก็คือรถติดแก๊สด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ติดแก๊สรถติดแก๊สแปลงติดแก๊ส ก็คือช่วงที่เกิดเห็นฟันก็คือฟันขึ้นที่ฝากระโปรงแล้ว
ใช่แล้วเราเราดึงตัวล็อกแล้วพยายามจะเปิดน้องก็พยายามเปิดแต่ตอนนี้มันเปิดไม่ออก เดี๋ยวสาเหตุ